มาดูกันต่อดีกว่านะคะพี่สิงโตนำโชคป๊าติโทล่าสุด
ไม่เป็นนักร้องแล้วนะคะ เป็นนักบิดค่ะ ยังไงคะ
มันเกิดอะไรขึ้นไปชมเลยค่ะกับช่วง เจาะแจ๊ริมจอ
โอ้โห คุณขาไม่อยากจะรู้นะคะเนี่ย
ว่านักร้องหนุ่มคราวงามสิงโตนำโชค
เขาพักยกโดดีดงจะเข้าสู่วงการนะ
ผิดกับเขาด้วยอะอะอะอะ
ไม่ใช่บิดชิมครีมจุ่มนมแต่นี่แงนแงนแงนแงน
ก็มาดิก็มาดิก็มาดิอู้อู้
ขาติดคอล้อไม่ติดพื้น
ฟิลลิ่งน่าระรื่นสุด
อ้าวสนุกอยู่คนเดียวเลยนะ
อ
สิซิ่งแบบไม่มีใครเบรก
ปิดมิดหมายเบอร์นี้ระวังโดนใบสั่งนะคะคุณพี่
สั่งให้พักผ่อนบ้างไรบ้างอะเฮีย
เราอะมันอินเกิน
เจ๊าะแจ๊ะริมจอ

เลี้ยวซ้ายแอวเลี้ยวขวาแอว

แล้วเบรกอะเบรกเบรกเบรก เอาเบรกอะเออ ดีนะคุณผู้ชมถ้าเตรียมนะ